ทีนี้ขยับไปดูจังหวัดนครราชศรีมาหน่อยนะคะ
เพราะฉะนั้นมวลน้ำบางส่วนมันก็ไหลทะลักเข้ามา
ไหลไปในพื้นที่ตัวเมืองนครราชศรีมาล่าสุดนะคุณผู้ชม
โนนสูงโฟกัสสองจุดหลักก็คือตำบลโนนสูงกับตำบลประสาทนะคะ
ตำบลโนนสูงเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงสักประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นี่ค่ะบ้านเรือนประชาชนก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นนะคะ
แต่จุดหนักไปที่ตำบลประสาทของอำเภอโนนสูงค่ะ
โดยเฉพาะบ้านหนองอ้อหมู่ที่ห้านะคะเชื่อไหมคะว่าระดับน้ำเนี่ย มิดหลังคาบ้านสองชั้น

ชั้นเลยค่ะสูงกว่าสองเมตรเลยนะคะ
สำหรับบางจุดเนี่ยแน่นอนว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
บ้านเรือนประชาชนกว่าร้อยหลังคาเรือนที่บ้านหนองอ้อเนี่ยได้รับความเดือดร้อน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาทำคืออบพยพคนเข้ามาคนออกมาจากพื้นที่ก่อน
อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยมาอยู่ในศูนย์อพยพนะคะ
แต่สิ่งที่น่ากังวลคืออะไรรู้ไหมคะ
ชาวบ้านบางคนก็ห่วงของไงห่วงบ้านไม่ยอมออกมา
เพราะฉะนั้นเชื่อเจ้าหน้าที่นะคะรีบอพยพออกมานะคะ
คือตอนนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือพออบพยพออกมาแล้วเนี่ย
สุขาห้องซ่วมห้องอาบน้ำ

ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปดูนะนี่คุณดูนะคะ
รถกระบะเอ่ยรถอีแตนเอ่ยรถบรรทุกหกล้อ
รถจักรยานยนต์ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
น้ำท่วมแบบนี้นะคะชาวบ้านบอกว่าปีนี้นี่หนักหนาสาหัสเอาการมาก
หนักที่สุดในรอบนับหลักสิบปีนี่รถกระบะของประชาชนนะคะ
ขนาดรถกระบะเนี่ยครึ่งข้อนคันแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้ฟังคำประกาศเตือนจากทางการนะคะ
ถ้าเกิดว่าทางการบอกให้อพยพท่านออกมาเถอะค่ะนะคะ
เข้าใจว่าเป็นห่วงบ้านเรือนนะคะศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอำเภอโนนสูงค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายจากพื้นที่น้ำท่วมทั้งหมดนะคะ
เพื่อเดี๋ยวจะไปสรุปยอดแล้วก็แน่นอนนะคะ
ว่าต้องมีการเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนต่อไป
ทีนี้จากโนนสูงแล้วน้ำมวลน้ำก้อนนี้จะไปไหนต่อ
ไปที่อำเภอพิมายวันนี้จับตาดีนะคะสำหรับพิมาย
สถานการณ์ก็จะไม่ต่างจากที่โนนสูงค่ะ ใช่ครับ
พิมายนี่จะเป็นจุดที่น้ำจากโคราชทั้งหมดนะครับ
จะไปอยู่ที่พิมายแล้วก็ลงแม่น้ำมู
ฉะนั้นพิมายหนักทุกปีที่มีน้ำท่วม